ว่ากันด้วยเรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาล

เอาคลิปมาเผยแพร่อีกสองคลิป
แล้วก็เป็นคลิปที่มีการพูดถึงเรื่องของการเสนอตัวเป็นเมีย

หรือว่าเรื่องของเงินส่วนแบ่ง๑ล้านบาท
การเตรียมสคริปต์ไปออกรายการทีวี
เกี่ยวกับเรื่องของหวยสามสิบล้าน
สองคลิปนี้เนี่ยสุดท้ายละหมดละ จะได้ทำให้คนไทยทั้งโลกได้รู้กันสักที แล้วพอเปิดเผยออกมาแล้วก็บอกว่าจะมีคนที่อับที่อาย และจะไม่ไปขายลอตเตอรี่ที่ตลาด
ด หรือว่าที่หน้าธนาคารกสิกรไทยอีกเลย โอ้โหทีนี้เมื่อวานผู้สื่อข่าวก็ไปรอเลยสิคะที่ตลาดเรสซิตี้ว่าเอ๊ะแม่ค้าคนไหน
คือนายอาชียะก็ยืนยันในการไลฟ์บอกว่าไม่ได้เอ่ยนามใครนะ
ที่ที่ไลฟ์ไปก็ให้ฟังกันเอง
แล้วก็แม่ค้าก็แค่บอกใบ้ว่าเป็นแม่ค้า
ที่อยู่หน้าธนาคารกสิกรไทยอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ
เมื่อวานนี้เราก็เลยลงพื้นที่ไปสำรวจตรวจสอบ
ยังมีแม่ค้าลอตเตอรี่ไปครบไหมคุณ
ไปครบค่ะไหนดูซิมีใครบ้างเนี่ย
เจ๊เกียวไป เจ๊บ้าบินก็ เออเจ๊บ้าบินก็มา
เช็คชื่อแล้วมาค่ะเจ๊พัดมาค่ะ
แม้ก่อนหน้านี้นายอาชียะเองจะพูดไว้ว่า
แล้วก็เขาเชื่อว่าจะมีแม่ค้าคนใดคนหนึ่ง
อาจจะอับอายจนไม่ไปขายของ
แต่เมื่อวานี้แม่ค้าสลากทั้งสามคนยังปรากฏตัวตามปกติ
พร้อมกับกอดคอให้เห็นความสามัคคีรักไข้กลมเกลียวกัน
เป็นสามสหายเพื่อนซีเลยนะ
เมื่อทีมข่าวถามถึงคลิปเสียง

แม่ค้าทุกคนทั้งสามท่านนะฮะไม่ขอพูดถึงว่าเป็นเสียงใคร
แต่ยืนยันว่าไม่มีเรื่องเงินส่วนแบ่ง

โดยเจ๊บ้าบินบอกว่าจริงแล้ว
เรื่องเงินหนึ่งล้านเคยพูดแต่พูดเล่น
ที่ผ่านมาลูกค้าซื้อสลากไปถูกรางวัลใหญ่
บางคนก็เอามาให้บางคนก็ไม่ให้

ส่วนเรื่องแม่ค้าเสนอตัวเป็นเมีย

เป็นเมียเนี่ยนะครับเจ๊บ้าบินบอกว่า
ไม่ใช่เจ๊นะคงมีแต่การพูดเล่นกัน
บางทีพูดกับครูปรีชาเรียกพ่อเรียกที่รักจริง
แต่กับลูกค้าคนอื่นก็พูดเหมือนกัน

ฟังเสียงทั้งเจ๊บ้าบินเจ๊พัดและเจ๊เกียวครับ
อยู่ครบค่ะ ไร้สาระค่ะ อยู่ครบค่ะ แล้วก็ เรายังรัก

แล้วทีนี้แหละแล้วใครจะอยู่
ตรงหน้าธนาคารกสิกรไทยตามที่นายอาชญะบอกนะฮะทีมข่าวของเราก็ไม่รอช้า
เหมือนกันไปที่หน้าธนาคารกสิกรไทยตามที่คลิปของนายอัจฉริยะระบุ
ไว้นะครับว่ามีแม่ค้าที่เสนอตัวเป็นเมีย
ขายลอตเตอรี่อยู่ที่หน้าธนาคารแห่งนี้ทีมข่าว
ของเราไปไปเจอใครบ้างล่ะคุณ ป้าอ้อยเอ่ยเจ๊ป้อมเอ่ยเจ๊
เจี๊ยบเอ่ยนะครับโดยป้าอ้อยเนี่ยยอมเปิดใจคุยกับเราเหมือนกัน
นะโดยป้าอ้อยบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีแม่ค้า

นี่แหละป้าอ้อยนี่แหละแล้วมีเจ๊ป้อมแล้ว
ก็มีคนชื่อเจี๊ยบส่วนเจ๊บ้าบิน

ค่ะ ส่วนอีกสองคนไม่ว่าจะเป็นเจ๊ป้อมหรือว่าเจี๊ยบเนี่ยนะฮะ

เพราะว่าทั้งสองคนมีครอบครัวที่ดีนะฮะ
ด้านของประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมนะครับ
นายอาชียะนะฮะก็ชี้แจงที่มาของคลิปเสียง
บอกว่าได้มาจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้
พร้อมปฏิเสธว่าไม่เกี่ยวกับเจ้าหน้าที่รัฐ

โดยเหตุผลที่นำคลิปเสียงมาเผยแพร่
เพื่อต้องการให้สังคมรับรู้ความจริงว่าเรื่องนี้

รวมถึงต้องการให้ผู้ที่ออกมาเป็นพยาน

ได้ตัดสินใจใหม่ว่ายังต้องการช่วยเหลือ

หรือจะเป็นการหวังผลประโยชน์อยู่หรือไม่
ฟังเสียงของนายอัจฉริยะนะฮะ ซึ่งอันนี้มันก็เห็นได้ชัดอยู่แล้วว่า มันเกิดจากความที่ตัวเองรู้อยู่แล้วว่าไม่ถูก
ว่าตัวเองเกิดความโลภโลภโลภตรงที่ว่าขณะมีการแบ่งหน้าที่กันทำเห็นไหมตัวเองก็ยังจะเอามากกว่า และประเด็นต่อมาคือไอ้สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือว่า ตัวแม่ค้าเนี่ย นะ
ของแม่ค้าเนี่ยไม่ใช่เฉพาะแค่แค่ต้องการเงิน ยังต้องการ เป็นเมีย

ถ้าคนที่ติดตามคดีหวยมาตั้งแต่แรก
ต้องรู้อยู่แล้วว่าคนที่ขายแผงกสิกรไทยมีคนเดียว

ถึงขนาดไปเอาคลิปมาจากเจ้าหน้าที่ได้อยู่แล้ว
คือวันนี้ถ้าทุกคนยอมรับความจริง
และทุกคนยอมพูดความจริง
ว่าสิ่งที่คิดนี่ผิดเข้าใจผิดอะไร

และนี่นะคุณสุดสกุลเจ๊เกียวเนี่ยนะ

เป็นคนหล่อขาวไม่ใช่สเปคแน่นอน

เขาบอกมาแบบนี้

เจ๊เกียวบอกว่าเจ๊เกียวไม่ใช่ปลาร้านะ

เคยมีลูกค้าที่ถูกจากเจ๊เกียวไปเนี่ยรางวัล
ที่หนึ่งสิบแปดล้านนะก็แบ่งให้เจ๊เกียวหลักแสน

แล้วก็ที่ขายหน้าธนาคารกสิกรไทยด้วยนะฮะ

อ้อยบอกอ้าวทำไมถึงมาเกี่ยวกับฉันเนี่ย นะฮะ